อืม งงกับมัน

เปลี่ยนคนเลย
แหวนนิ้ว

พี่ขออีกรอบนึงนะ ครับมาร่วมงานกับที่นี่เป็นครั้งแรกเป็นยังไงครับความตื่นเต้น ค่ะ

เราออกจากโรงเรียนแล้วมาแบบว่า

ก็วิธีการทำงานอะไรอย่างนี้ก็ใหม่

ค่ะ ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับ
ก็ดีค่ะก็ตอนนี้ก็เหมือนมีโอกาสเลือกบทได้มากขึ้น
เหมือนแบบว่าแต่ละช่องวาก็มองว่าเขาก็มีแบบคาแรคเตอร์ต่างกัน
มีสไตล์ต่างกันวาก็เหมือนแบบได้เล่นอะไรที่หลากหลายมากขึ้น
แล้วก็เลือกบทแบบว่าถ้าร้ายเรื่องนี้อีกสามเรื่องก็ดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพื่อให้คนแบบไม่งั้นเดี๋ยวคนจะแบบว่าติดแล้วก็แบบว่า เห็นหน้า
ก็จะนึกถึงร้ายตลอดอะไรอย่างนี้ก็จะพยายาม balance ให้แบบว่าเท่ากัน
มีดีบ้างร้ายบ้างให้เห็นว่าแบบเออว่าเล่นได้ทุกบทนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆก็เออ
จริงก็พี่ชอตติดต่อมาวาก็รับเลยนะคะ
เพราะว่าก็เราเห็นผลงานพี่ชอตมาอยู่แล้วทุกเรื่องก็ประสบความสำเร็จ
แล้วก็เอ่อเนื้อหาดีตัวละครก็ทุกตัวก็มีคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้กี่เรื่องแล้วครับมาที่พอพอเป็นนักแสดงอิสระอะไรอย่างเงี้ย ทั้ง
ทั้งหมดที่สี่เรื่องค่ะตอนนี้
ใช่ค่ะ คือแบบว่าบทบาท
แตกต่างกันเยอะมากเลยค่ะเรื่องหนึ่งร้ายแบบพีเรียสก็มี
แล้วก็กับทางช่องวันแล้วก็มีอมรินทีวีก็คือของพี่ชอต
อันนี้ก็เป็นแซ่บแต่เป็นแซ่บที่ไม่ได้แบบเป็นคนหลาย
เป็นคนที่เหมือนต้องลุกขึ้นยืนสู้เพื่อตัวเองอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เป็นของป๊อปก็เป็น วัยรุ่นใส ละครแบบ เพลงเกี่ยวกับดนตรี
เกี่ยวกับแจ๊สอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เป็น

ย้อนยุคมีการข้ามภพข้ามชาติก็คือสี
เรื่องสีรถเลยค่ะ อืมแต่ว่าคนยังติดภาพ นางร้ายของเราอยู่ ที่จบไปอะไรอย่างเงี้ย มีคนหมั่นไส้เยอะขนาดไหนครับ ใช่ใช่ ค่ะค่ะ ก็เออเยอะมากค่ะ ทุกวันนี้ตามแบบใน TikTok ในอะไรทุก

ละครจบแล้วแต่อารมณ์ยังไม่จบอะไรอย่างนี้

คือภาษาจีนภาษา แบบ

แบบนี้คิดจะแบบเซ็นสัญญาอะไรอย่างนี้หรือว่าต้องการอิสระอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ ก็

ค่ะใช่อืม ครับก่อนหน้านี้เห็นไปเผยเรื่องราวชีวิตแต่หลายคนไม่รู้ เป็นยังไงครับเพราะว่ามันเหมือนได้การปลดปล่อยไหมเพราะว่าคนก็แบบสงสารเราค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน อืม จริงๆว่าอยาก
ไม่มีอะไรเลยแล้วเรามาถึงวันนี้ด้วยความตั้งใจของเรา
ด้วยการที่เราทำงานหนักแล้วก็ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค
ไม่ว่ามีข่าวมีอะไรเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็มีอารมณ์แบบ

แต่ว่าเราก็สรุปแล้วเราคือลุกขึ้นยืนแล้วเราสู้แล้วเราทำต่อไป
มันก็เหมือนออกดอกออกผลคือแบบมีผลตอบแทนที่ดี
ก็เลยรู้สึกว่าคือทุกคนบางทีเราไม่ได้มีต้นทุนที่ดี
แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะแบบจะต้องอยู่ตรงนั้นตลอดอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราผ่านจุดนั้นมาได้เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ
เราแชร์เรื่องจริงในชีวิตเราบางทีมันอาจจะไปทำให้คนอื่นแบบ
รู้สึกว่าเออมีกำลังใจขึ้นมาว่าแบบ
ฉันอาจจะเป็นอย่างวาวาได้ในวันหนึ่ง
เคยเคยค่ะ

ใช่แล้วตอนนั้นก็ยังเด็กกว่านี้ด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็คือคนก็เชื่อข่าวแล้วเราก็โดนแบบกระหน่ำถาโถมอะไรอย่างนี้
เราก็แบบโอ้ไม่ไหวแล้วไม่อยากทำอะไรอย่างนี้
แต่สุดท้ายก็ยังโอเคลองดูยังโชคดีด้วยที่ผู้ใหญ่ทั้งช่อง๓
ก็ให้โอกาสได้บทดีอย่างนิ่มในร้อยเล่มารยา
ก็เหมือนเราได้โชว์ฝีมือได้เล่นอะไรที่แตกต่าง
ถึงคนจะเกลียดทั่วบ้านทั่วเมืองแต่ว่าก็ถือว่าโอเคประสบความสำเร็จ
แล้วกับเรื่องราวคุณแม่ครับตอนนี้ โอเคไหมคะแม่โอเคขึ้นไหม ค่ะ
ตอนนี้คุณแม่ก็ดีขึ้นเพราะว่าอย่างที่ว่าบอกคือวาก็ทำธุรกิจแล้วก็ตอนนี้ให้คุณแม่ดูแล
ก็คือเขาก็อยู่ได้ต่อให้ว่าจะกระเด็นออกจากวงการเพราะข่าวหรืออะไรอีกในอนาคตอย่างน้อย
เรามั่นใจว่าแม่เรามีกินมีที่อยู่มีอาชีพอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็หายปกติมานานมากแล้วค่ะตั้งแต่ว่าเด็กแล้ว
แต่ว่าก็โรคอื่นตามอายุก็มี
เป็นนักสู้คนหนึ่งเหมือนกันเนาะที่แบบว่า ปีกตัวสิบห้าเข้าวงการอะไรอย่างงี้ อืมแต่
จริงเพราะว่าชีวิตคนที่ลำบากกว่าวาก็มีเยอะแยะ
แต่ว่าอยากให้อยากให้แบบรู้สึกว่ามันยังมีโอกาสทุกคนมีโอกาสที่จะมีชีวิตที่ดีได้
ส่งกำลังใจให้เยอะไหมครับหลังจากที่เราได้ไปเผยเรื่องราวชีวิตของครอบครัวเรา มีนะคะ แล้วก็ไม่คิดว่าเออมันจะเป็นจุดแรงอืมเพราะว่า

มาว่าแบบเออหนูอยากทำให้ได้บ้าง
หนูอยากแบบเออโตขึ้นมาแล้วประสบความสำเร็จแบบนี้ได้อะไรอย่างนี้
ก็รู้สึกมันก็มีประโยชน์นะเรื่องของเรา
ความทุกข์ของเราในอดีตมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีให้กับคนอื่นได้

หวานมาก
จริงก็หวานมันก็คือภาพเนาะ
แล้วเราเวลาลงเราก็คงไม่ลงแบบตอนแบบร้องไห้หรือทะเลาะกันอะไรอย่างนี้
ก็มันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอะชีวิตจริง ๆ มันก็ ก็ ทะเลาะทะเลาะทะเลาะเยอะ
เพราะว่าด้วยความที่คนละภาษาคนละวัฒนธรรมความเข้าใจอะไรหลายอย่างอะไรอย่างนี้
ขนาดเล่นมุกยังไม่เก็ตกันเลยอะ
มันก็ยังต้องปรับกันอีกเยอะมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปได้ไกลแค่

ว่า สองปีใช่ค่ะ
คือสมัยก่อนจะคิดแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าแบบ
เอาให้ให้มันรอดไปแต่ละ วันแล้วมีความสุขก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ส่วนใหญ่เขามีปัญหาเรื่องอะไรครับหรือว่าเรื่องการแต่งตัวเพราะว่า รูปที่เรา ลง เซ็กซี่มากชุดว่ายน้ำที่บน เซ็กซี่
ไม่มีนะเขาเป็นคนถ่ายไงบางส่วนมากอะไรอย่างนี้ค่ะ

ไม่ได้ห่วงแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องแบบ
เรื่องชีวิตประจำวันเรื่องจุกจิกอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เราตั้งตัวได้แล้วครอบครัวเราว่าไงบ้างครับเดี๋ยวจะมีแบบให้เราแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคุณพ่อคุณแม่มีความคิดไหม มีนะคะคุณแม่เขาก็แบบว่าเอออยากมี
หลานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบอะเลี้ยงตัวเองให้รอดก่อน ไหนจะมีน้องชายอีกที่ยังเรียนไม่จบ